หนึ่งพลังโซเชียลนี้เป็นเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ
เขาช่วยกันหาทุนซื้อเครื่องตัดทางไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุ
หลังเกิดเหตุรถชนติดติดกัน
แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยมาเกิดกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตช่วยกันแชร์
แล้วก็ร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปซื้อเครื่องตัดถ่าง
สำหรับใช้ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
หลังจากที่หน่วยกู้ภัยและทางอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่บอกว่า
ระหว่างช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถชนครั้งที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ต้องรอนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
กว่าที่เครื่องตัดถ่างจากอำเภอเมืองจะไปถึง
ก็เลยอยากจะขอบริจาคงบ สามแสน บาท
เพื่อจัดซื้อมาประจำที่อำเภอลำทับ
ด้านนายสมบูรณ์เต็มชื่นนะคะนายอำเภอลำทับ
ก็มีหนังสือขอความร่วมมือในการขอสมทบทุนจัดซื้อในครั้งนี้
แล้วก็ให้ผู้ที่ต้องการร่วมบริจาคสามารถบริจาคได้หลายช่องทาง
ทั้งที่ทำการของหน่วยกู้ภัยในอำเภอลำทับ
แล้วก็โอนเงินช่วยเหลือไปได้ที่หมายเลขบัญชี
นายอิสเรศเพชรร่วงธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการแชร์ออกไปนะคะ
ก็มีประชาชนแล้วก็ส่วนราชการร่วมบริจาคคนละเล็กคนละน้อย
รวมแล้วตอนนี้ได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ย้ำเลขบัญชีอีกทีดีกว่าเผื่อมีคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือนะคะ
หมายเลขบัญชี สี่ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด นายอิสเรศเพชรร่วงธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ

ครั้งล่าสุดที่เกิดการระดมทุนกันขึ้นมา
เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
รถชนแล้วก็มีผู้ติดอยู่ในรถอาการสาหัสสามคน
ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพรุดินนาพร้อมภรรยา

ซึ่งทั้งสามคนขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
ร่วมบริจาคกันได้นะคะ เพราะว่าเหตุสุดวิสัยอุบัติเหตุเนี่ยบางทีวินาทีชีวิตสำคัญมากๆนะคะ